อีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงก็ออกมาบอกด้วยว่า
อาวุธสงครามที่พบเนี่ยเชื่อมโยงกับแผนลอบสังหารตัวเองค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พูดถึงกรณีที่มีเพจกลุ่มต่อต้านรัฐบาล
ตั้งข้อสังเกตกรณีที่เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเข้าตรวจค้นอาวุธสงครามจำนวนมากของเครือข่ายโกตี
แก่นำกลุ่มคนเสื้อแดงปฐุมธานี
โดยบอกว่าการตรวจค้นและพบอาวุธสืบเนื่องได้จากการขยายผลจับกลุ่มก่อนหน้านี้
เป็นการติดตามสืบค้นมาอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยตรวจค้นแล้วครั้งนึงแต่ว่าไม่เจอ
เพราะมีการโยกย้ายถ่ายเทออกไปจนกระทั่งมีการนำกลับมาใหม่อีกครั้ง
โดยเจ้าหน้าที่ได้ติดตามมาจนกระทั่งสามารถจับกลุ่มได้
ก็ต้องย้อนถามไปนะคะว่าอาวุธสงครามจำนวนมากมายขนาดนี้จะเอาไปทำอะไร
และพบด้วยค่ะว่ามีการวางแผนลอบสังหารตัวเองจากอาวุธนี้
เพราะว่าสถานที่ที่พบอยู่ใกล้กับบ้านของตัวเองมาก
ขณะที่พลโทสันเสริญแก้วกำเนิด
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะว่า
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีก็สั่งกำชับเลย
ให้หาตัวผู้ที่ครอบครองอาวุธสงครามผิดกฎหมายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
พร้อมยืนยันว่าไม่ได้จัดฉากใส่ร้ายนายโกติ
แต่เจ้าหน้าที่ติดตามมาระยะหนึ่งแล้วจริง
ซึ่งอาวุธสงครามก็อยู่ในสภาพใหม่ถูกเก็บรักษาเอาไว้ในรังอย่างดีค่ะ